ส่วนที่นี่ค่ะคุณผู้ชมพ่อค้าเร่คนหนึ่งพาไปดูหน่อย
ชีวิตเขาลำบากลำบลเหลือเกินคุณผู้ชมค่ะ
เขาป่วยเป็นโรคร้ายแล้วต้องมีการผ่าตัดผ่าตัดอยู่หลายครั้ง
จนกระทั่งเหลือครึ่งตัวแบบนี้คุณผู้ชม
นี่คือสภาพของนายสิทธิชัยสุขมั่นค่ะ
อายุสามสิบเจ็ดปีต้องนอนติดเตียงอยู่ในสภาพร่างกาย
เหลือเพียงแค่ครึ่งท่อนบนเหนือเอวขึ้นมา
อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบสี่ทับสอง หมู่สอง ตำบลคลองเกตค่ะ
อำเภอโคกสำโรงที่จังหวัดลบบุรี
มีภรรยาแล้วก็ลูกชายอายุสิบสามปีนะคะคอยดูแลอยู่ข้างค่ะ
นายสิทธิชัยบอกว่าแต่ก่อนนี่นะเขามีร่างกายปกติเลยค่ะ
เป็นพ่อค้าเร่ขายของตามตลาดนัดขยันขันแข็งเลยทีเดียวนะ
แล้วจู่เขาก็มีอาการปวดหลัง
ไปหาหมอบอกว่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นประสาทค่ะ
ให้ยามากินแล้วหลังจากนั้นมีก้อนเนื้อเกิดขึ้นมาเพิ่มเติม
บอกเป็นก้อนไขมันรักษาอยู่ในพื้นที่ที่โรงพยาบาลสักพักหนึ่ง
ส่งตัวมารักษาต่อที่กรุงเทพค่ะ
หมอลงความเห็นกันว่าเขาป่วยเป็นมะเร็งก้นกบ
หลังจากนั้นผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออกครั้งแรกนะฮะ
ก็ต้องสูญเสียอวัยวะท่อนล่างเดินไม่ได้นอนติดเตียงมา
ต่อมาผ่าตัดซ้ำอีกสองครั้งนะคะเอาก้อนเนื้อออก
นอนติดเตียงมาห้าปีจนกระทั่งสองเดือนที่ผ่านมา

สรุปแล้วคือเขาเหลือครึ่งบนตามภาพเลยคุณผู้ชม
ทุกวันนี้ค่ะภรรยาต้องดูแลไม่ห่างเลย
เพราะว่าเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลยนะ

ลูกชายอายุสิบสามปีก็ยังเรียนหนังสืออยู่
รายได้ตอนนี้มีแค่มาจากภรรยาที่รับซ่อมโทรศัพท์มือถือให้ชาวบ้าน
ก็ได้เพียงเล็กน้อยไม่พอใช้หรอกค่ะคุณผู้ชม
โดยงานที่เข้ามาดูแลเนี่ยเขาบอกว่ามีกาชาติเข้ามาดูแลนะ
แล้วก็ครูที่โรงเรียนของลูกชายก็แวะเวียนเข้ามาดู

ก็เลยอยากจะวอนผู้ใจบุญช่วยเหลือค่าพานะไปหาหมอหน่อย
เพราะว่าหมอนัดไปตรวจเดือนละหลายครั้งค่ะ
ก็ต้องเหมารถไปรายได้ก็ไม่มีค่ารถก็ไม่มี

เดี๋ยวไปฟังเสียงความลำบากนี้หน่อยค่ะ
ก็ขอน้ำใจจากชาวประชาคนไทย
ขอน้ำใจเพื่อที่จะได้รวบรวมเป็นค่ารถค่าใช้จ่ายเพื่อไปหาหมอ
สำหรับท่านใดที่ต้องการช่วยเหลือคุณสิทธิชัยนะคะเราขึ้นเลขที่บัญชีเอาไว้หน้าจอแล้วนะคะ
บัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาโคกสำโรงค่ะ

ชื่อบัญชีคือนายสิทธิชัยสุขมั่นนะคะคุณผู้ชม
เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวด้วยค่ะ สู้ๆนะครับ